สำหรับมาตรการล็อกดาวน์ที่ถูกประกาศออกมา
คือต้องใช้คำว่ายาวไปยาวไปนะคะ
นั่นแปลว่าอะไรคะสถานการณ์โควิดบ้านเรายังไม่คลี่คลายนะคะ

ก็คือตั้งแต่วันที่สามเรื่อยไปสิบสี่วัน
แต่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
มีการประกาศนะคะว่าจะมีการล็อกดาวน์ถึง สามสิบเอ็ด สิงหา

ก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์กันวันต่อวัน
แต่หลายคนบอกว่าก็น่าจะนู่นแหละยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนั่นแหละค่ะ
ทีนี้คำสั่งรายละเอียดข้อความสำคัญในมาตรการต่างเนี่ยนะคะ
เดิมทีเดียวเนี่ยสิบสามจังหวัดใช่ไหมคะที่ถูกประกาศเป็นสีแดงเข้ม
แล้วก็มีการควบคุมสูงสุดมีมาตรการล็อกดาวน์ออกมา
ล่าสุดเพิ่มอีกสิบหกจังหวัดนะคะ
ท่านดูตามกราฟิกหน้าจอเลยนะคะว่าใช่จังหวัดท่านหรือเปล่า
จังหวัดซึ่งประกอบไปด้วยกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชศรีมา
ประจบคิริขันปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรี
ลบบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงคราม สระบุรีสุพรรณบุรีแล้วก็อ่างทอง
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้พื้นที่ที่ประกาศล็อกดาวน์ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ
แล้วท่านดูนะคะในแผนที่ประเทศไทยตอนนี้ไม่มีพื้นที่สีเขียว
แล้วก็สีเหลืองแล้วนะคะมีแต่สีแดงเข้มสีแดงแล้วก็สีส้ม ครับ
นั่นแปลว่า สถานการณ์วิกฤตจริงๆนะคะ ถึงต้องประกาศออกมาแบบนี้นะคะ วิกฤตครับ
ส่วนมาตรการที่ประกาศออกมาส่วนใหญ่คงไว้เหมือนเดิม
ก็คือห้ามออกจากบ้านจนถึงสามทุ่มจนถึงตีสี่นะคะ
อันนี้คือมาตรการที่ล็อกดาวน์นะคะ
ดให้บริการขนส่งข้ามจังหวัดตั้งแต่ การสกัดระหว่างเขตจังหวัด
ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่าห้าคน
ร้านสะดวกซื้อร้านโต้รุ่งร้านขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
เปิดได้ไม่เกินสองทุ่มห้ามนั่งทานที่ร้าน

ส่วนศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดให้บริการได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ต
ในส่วนของร้านยาแล้วก็เวชพันธุ์
แต่คราวนี้มีการผ่อนปลนนะคะเพราะว่าร้านอาหารในห้างต่าง
เขาเรียกร้องมาบอกว่าเออทำไมนอกห้างเปิดได้ในห้างเปิดไม่ได้นะคะ
ก็เลยมีการผ่อนปลนให้กับร้านขายอาหารเครื่องดื่มในห้าง
แปลว่าอะไรแปลว่าพี่ต้นพี่เบิร์ตปุ้ย
จะเข้าไปในห้างบอกไปซุปเปอร์แวะร้านอาหารซื้อมาเลยไม่ได้ ไม่ได้
ต้องขายผ่านแอปพลิเคชันต่างเท่านั้น

ร้านเสริมสวยร้านนวดสถานเสริมความงามต่าง
ยังคงปิดให้บริการเช่นเดิมนะคะ
สถานศึกษาทุกระดับสถานกวดวิชา
ห้ามใช้อาคารสถานที่ในการจัดการเรียนการสอน
มาตรการดังกล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดิมเอาเบื้องต้นก่อนใช้ไปอีกสิบสี่วัน
และจะมีการประเมินผลเป็นระยะระยะนะคะ
เบิร์ตแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วย
โศกสบคบอกว่าประกาศฉบับนี้
เริ่มตั้งแต่วันนี้แหละสามสิงหาคมวันนี้ไหมคะ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้สามสิงหาคมเป็นระยะเวลาสิบสี่วัน
ก็คือเรื่อยไปจนถึงสิบหกสิงหาคมนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น
ก็จะขยายไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมค่ะ
ทีนี้พอประกาศออกมาปุ๊บแบบนี้
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานภักดิ์ไทยสร้างไทย
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวตำหนิค่ะ
ตำหนิมาตรการของรัฐบาลทันทีบอกว่า
ก็เตือนแล้วไม่ฟังออกนโยบายที่ผิดพลาดมาก
ล็อกดาวน์แต่ไม่เพิ่มการตรวจ

แต่ไม่เตรียมระบบสาธารณสุขรองรับ
เหมือนกับว่าผลักใสไล่ส่งประชาชนไปตายดาบหน้า
คือถ้าเกิดว่าเรื่องของการแก้ปัญหาแพนดามิกโรคระบาดต่าง

อันนี้คุณหญิงสุดารัฐท่านมองแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือจากนี้ไป
ผู้ติดเชื้อจะพุ่งสูงขึ้นทั่วประเทศ
จังหวัดสีแดงเข้มถูกล็อกดาวน์

เพิ่มขึ้นอีกมากจากวันนี้เพิ่มจาก สิบสาม จังหวัด
เป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดและจะเพิ่มต่ออีก
อนาคตต้องมีการล็อกดาวน์หยุดทำมาหากินกันอีกนาน

ก็ประชาชน ตาดำๆเนี่ยแหละเจ็บ ฮะ

แล้วก็เรื่องการเยียวยาก็ ยังไม่ถึงมือประชาชนด้วย